ส่วนที่กลางเมืองหาดใหญ่ชาวบ้านเขาก็ภาวะนะฮะ
เพราะว่ามีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วก็มาดูเหยื่อว่าเหยื่อคนไหนน่าสนใจบ้าง
จากนั้นลงจากรถจักรยานยนต์เอาปืนมาทุบหน้าเลยนะ
ทุบหน้าไม่ได้จี้ไม่ได้บอกเอาเงินมาอะไรอย่างนี้

ท้ายที่สุดตำรวจสามารถจับกลุ่มตัววัยรุ่นนี้ได้นะครับ
ก็สาภาพว่าต้องการที่จะหาเงินเพื่อไปซื้อใบกระท่อมครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพวัยรุ่นระหว่างก่อเหตุทำร้ายนายชัชพลมากสวัสดิ์
อายุ ยี่สิบห้า ปีจนบาดเจ็บแล้วครับ
บริเวณข้างห้างสรรพสินค้าเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เมื่อช่วงกลางดึกของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ก่อนก่อเหตุชิงทรัพย์แล้วก็หลบหนีไปคุณ
ล่าสุดตำรวจสามารถจับนายธนพัฒน์สุขพัฒน์แล้วก็นายอลิสวิลาวัน
กบดานอยู่ที่ห้องพักแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่
โดยเจ้าหน้าที่ติดตามแกะบรอยจากกล้องวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุ
รวมทั้งเส้นทางหลบหนีจนพบว่าผู้ก่อเหตุพักอยู่ที่หอพักแห่งหนึ่ง
ตำรวจก็เลยบุกเข้าไปจับกลุ่มพร้อมยึดของกลางเป็นปืน
ผู้ต้องหาสารภาพแบบนี้คุณร่วมกันก่อเหตุสามคน
ส่วนอีกหนึ่งคนหลบหนีไปแล้วช่วงเกิดเหตุได้ตระเวนขี่รถจักรยานยนต์
พร้อมกับพกปืนสองกระบอกตระเวนไปเลยนะหาเหยื่อเพื่อที่จะชิงทรัพย์
หาเป้าหมายจนเหมาะเจาะนะฮะแล้วก็ไปพบนายชัชพลกำลังยืนคุยอยู่กับเพื่อน
บริเวณจุดเกิดเหตุพอดีจึงจอดรถแล้วก็ลงไปทำร้ายเลยนะ
โดยใช้ปืนตีเข้าไปที่ใบหน้าเพื่อไม่ให้ขัดขืนหรือว่าคิดจะต่อสู้
คือไม่ขู่เขาก่อนเลยนะป้าบตีเข้าไปเลย

จากนั้นก็แย่งกระเป๋าสะพายหลบหนีไปนะครับแล้วก็นำเงินไปใช้จ่าย
ซื้อใบกระท่อมอ้างว่าทำเป็นครั้งแรก
แต่เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งนะครับ
เรื่องต้นได้แจ้งสี่ข้อหาก็คือร่วมกันปล้นทรัพย์
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง
โดยไม่รับอนุญาตร่วมกันพกพาอาวุธปืน
และร่วมกันมีและใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบ
พร้อมกับเร่งติดตามผู้ก่อเหตุที่กำลังหลบหนีอีกหนึ่งคน